หลายคนได้ฟังคุณทัศนัยเล่าข่าว

แต่คุณผู้ชมต้องทานข้าวรองท้องก่อน

สารพัดเมนูยำ

ข้างซ้ายผมเนี่ยชอบกินปูมากเลย

ถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้นะ

พิศนุโลกค่ะคุณผู้ชม
บอกแล้วไงว่ามีสารพัดยำ

ไม่ควรพลาดคุณดิวดิพลิกมาทั้งสวนอะ

เห็นพริกไหม นี่แซ่บยันแม่ค้านะจ๊ะ

นี่อะไรอะนี่อะไรอะ อุ้ยตายแล้ว

ถังทะเลทะเลถังนี่แหละ

เอาอะไรมีให้เลือกหลากหลายเมนู
แต่ก็บอกว่าทีเด็ดภูทรของจริงนะคะ

เมนูนี้นะลูกค้าติดใจมากและเป็นเมนูไฮไลท์ของทางร้าน
มาทีไรก็ต้องสั่งอันนี้แหละค่ะเมนูทะเลถัง

ความเด็ดความเดือดสดเนื้อแน่นตัวใหญ่
เสิร์ฟมาพร้อมเสิร์ฟมาพร้อมซอสน้ำจิ้มสุด

เออเนี่ยคุณดูนะเห็นไหม
อยากกินเลยเอาไปได้เนอะพิศนุโลกใช่ไหม
พิศนุโลกค่ะถนนธรรมบูชาตะมนต์ในเมืองอำเภอในเมือง
จังหวัดพิศนุโลกนี่นะคะ
ต่อกันที่พยาวพยาวค่ะยูริขนมจีนน้ำเงี้ยวนี่ไง
ไม่ใช่น้ำเงี้ยวอย่างเดียวนะจ๊ะน้ำยาก็มีน้ำยาข้าวซอยก็มี
มีอะไรอะเจ้าของร้านบอกว่านั่งยันยืนยันนอนยันสารพัดยัน
ไม่รู้อะไรจะยันแล้วแหละคุณคนที่ยันได้ดีคือลูกค้า
ลูกค้าบอกว่าร้านนี้ทีเด็ดของจริงอร่อยไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใครเลยนะคะ
เพราะเขาปรุงน้ำพริกด้วยด้วยอะไรด้วยการโขลกกับมือ
คุณไม่ใช้เครื่องปั่นนะเขาบอกว่ามันเสียรสชาติใช้เครื่องปั่นเนี่ย
เม็ดพริกมันจะแตก โขลกมันจะหอมกว่าถูก ต้องคือโขลกมันจะหอมกว่า อ๋อ
เขาบอกนี่แหละทีเด็ดเลยสูตรดั้งเดิมของชาวเหนือคือ
เน้นความเข้มข้นของน้ำเงี้ยวมีเครื่องปรุงที่เข้มข้น
หิวแต่เช้าเลยค่ะ เอาจริงมันน่าอร่อยจริง

ไก่นี่ เสิร์ฟมาพร้อมกับผักสดนะ
เต็มน้ำยากะทิแกงไตปลาน้ำยาป่าแกงเขียวหวานคุณอรัชพร

อืม ไม่ไหวเลยอะแบบ

มันยั่วน้ำลายยั่วกระเพาะมากเลย

ดิฉันรู้แล้วว่าเดี๋ยวอ่านข่าวจบเมนูข้าวเช้าจะกินอะไร